เห็นชีวิตแฮปปี้กับคุณสามีกับคุณลูกแบบนี้รู้หรือไม่คุณผู้ชมว่าสามีของเธอเนี่ยเป็นโรคแพนิคแอทแทคค่ะ
คือโรคนี้มันเป็นโรคที่นอนไม่หลับสมองเนี่ยหลั่งสารเคมีตลอด
เหมือนไม่เคยได้พักผ่อนจริงมาเกือบสิบปีคุณ
เราเวลาเรานอนหลับแล้วเรานอนไม่พอแค่วันเดียวเนี่ยก็มึนแล้วนะ
รู้สึกเพลียแล้วอันนี้เขาเป็นมาเกือบสิบปี
ล่าสุดคุณผู้ชมพี่เอเกือบหยุดหายใจเลยนะคะ
เกร็งตากระตุกฟังแล้วช็อกมากเลย
เพราะหมอเองก็บอกว่าสามีพี่อ๋อมเนี่ยอวัยวะอื่นแข็งแรงดีปกติ
แต่แค่นอนไม่หลับกลับทำให้เกิดโรคแพนิคแอคแท็กจนเกือบตายมาแล้วค่ะ

เป็นเกี่ยวกับเหมือนการที่เราพักผ่อนไม่เพียงพอ
มันก็เลยกลายเป็นว่าส่งผลทำให้สมองเนี่ยไม่ได้ทำงานไม่ได้พักผ่อนเลย
จนอาการมันออกเขาก็ตกใจว่าไม่รู้เขาเป็นอะไรหายใจไม่ออกเลย
แล้วก็มือเก่งแล้วก็แบบเหมือนจะตายอะเหมือนคนจะตายเลยอะ

แต่ต้องกินยานะ คล้ายกับมันเป็นไปในทางเกี่ยวกับซึมเศร้าเหมือนกัน
ถ้าถ้าเป็นเยอะก็อาจจะซึมเศร้ามันเชื่อมโยงกันได้
เออมันก็ถือว่าเป็นภัยร้ายใกล้ตัวถ้าเกิดว่า ใครจะไปคิดว่าแค่นอนไม่หลับเนี่ย ค่ะอืม
อาจจะเกิดภาวะแบบนี้อาจจะเกือบตายได้และอาจจะก่อให้เกิดโรคซึมเศร้าได้ในอนาคตถ้าเกิดไม่รักษานะ
ถูกต้องอันนี้ก็ต้องดูแลคนใกล้ชิดนะใกล้ตัวอย่างดีด้วยนะคะเดี๋ยว